คำพิพากษาแล้วก็เอกสารสำคัญในคดีครับเพื่อเอาไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษกับผู้ที่แจ้งความเท็จฟ้องเท็จเบิกความเท็จ
สลากงวดรางวัลที่หนึ่งเมษาชุดที่สิบสี่
ใครเป็นคนซื้อต้นคั่วมาจากจังหวัดไหนจะเอาไปแจ้งตำรวจครับ
มันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่มีในจังหวัดบุรีรำหรือโคราชนะครับ

ผมว่าพอสารท่านเห็นตัวสำเนาตรงนี้มาท่านก็เลยยกมากกว่า
เพราะมันคนละเรื่องเลยกับที่เด็กเอามาฟ้อง
ฟ้องกลับคืนค่ะ

ส่วนหนึ่งก็คือสารท่านได้ยกฟ้องไปแล้ว

อยากให้สังคมเข้าใจทางแม่ทางป้ามานิดด้วย

เขายังต้องไปนอนจอดรถที่ปั๊มน้ำมันเลย
ภาวะของเด็กเขาอะไม่รู้ว่าถ้าถ้าตั้งข้อสังเกตคือเด็กอาจจะไม่พูดความจริงหรือเปล่าแล้วก็เรื่องมันก็เลยเถิดมามีเด็กชายฟ้องทางแม่ยายว่า ยักยอกหวยสิบสองล้านไปแล้วปรากฏมันไม่มีมูล
ซึ่งวันนี้เราได้ไปเอาคำพิพากษา
ฉบับเต็มของศาลจังหวัดนางรองมาแนบคำเอกสารด้วย
และมีรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยว่า
หวยที่เขาบอกว่าเขาถูกเนี่ย
ใครไปขึ้นเงินอะไรยังไงบ้าง
มันจะเห็นถึงว่าไม่มีความเชื่อมโยง
เพราะงั้นใครที่มาแจ้งเท็จอะไรไว้

ถ้าใครมีส่วนรู้เห็นด้วยนะ

ทนายรณรงค์ก็ไปในพื้นที่นะคะ
เพื่อที่จะถ้าภาษาที่ฉันก็คือ

แล้วจากนั้นเนี่ยก็ได้เห็น
รายละเอียดของข่าวนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
เห็นคำสั่งสารที่พิพากษายกฟ้อง

คดีของโจทย์ที่ไปฟ้องเนี่ย

แต่เบื้องต้นวันนี้ที่ทนายรณรงค์ไปเนี่ยนะคะ

เรียงตั้งแต่แจ้งความเท็จ

ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมซึ่งยังอยู่ที่บุรีรำค่ะ
ทนายรณรงค์สวัสดีค่ะ อะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
นี่ขับรถอยู่ป่ะคะ ไม่ครับจอดพักครับ
ค่ะทนายรณรงค์เอาเท่าที่นักข่าวส่งเป็นเอกสารมา
วันนี้เนี่ยไปที่สพเดียวก่อนใช่ไหมคะไปที่นางรองก่อน
วันนี้ไปที่ศาลจังหวัดนางรองเพื่อขอตรวจคำพิพากษาขอคัดถ่ายเอกสารทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง
ขอดูเอกสารพยานหลักฐานสำคัญตัวหนึ่งที่สำคัญที่สุด
และเอาทุกอย่างที่มีไปยื่นกับพนักงานสอบสวนต่อ
ทนายรณรงค์วันนี้ที่พอไปเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
ได้เห็น เห็นคำพิพากษาเขาเรียกอะไรคำสั่งศาลที่พิพากษายกฟ้องเนี่ย
คือชัดเลยไหมว่าสารท่านจับประเด็นเรื่องของการพิสูจน์ลายเซ็นลอตเตอรี่น่ะ
เป็นประเด็นหลักประเด็นหนึ่งนะคะ
ประเด็นหลักที่ท่านใส่เอาไว้ในคำพิพากษาก็คือ
โจทก์มีพยานสามปากมาเบิกความลอยลอย
เบิกลอยๆโดยไม่มีพยานหลักฐานอื่นใดประกอบให้เชื่อได้เลยว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง
แล้วนอกเหนือจากมีแค่สามปากสารพูดถึงเรื่องของลอตเตอรี่ด้วยใช่ไหมคะ
ตัวลอตเตอรี่ท่านก็พูดถึงเหมือนกัน แต่ไม่ได้ให้น้ำหนักเยอะ
อ่า ซึ่ง น้ำหนักที่มีก็คือการเบิกความของโจทก์เนี่ยมีแค่พยานเบิกความลอยๆสามปาก
ไม่มีอะไรมายืนยันคำพูดเลย
ที่ เอามาเบิกความ อ่า
ทีนี้ทนายรณรงค์ในในภาพข่าวเนี่ยนะคะเราเห็นว่ามีตัวสำเนาของลอตเตอรี่
ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนั้นชุดที่สิบสี่
ซึ่งทนายรณรงค์ เห็นกับตาตัวเองชัดเจนไหม
ว่าตกลงมันมีรอยขีดทิ้งมีรอยลบไหม
เปลี่ยนลายเซ็นหลังสลากไหมคะ?
ผมจะบอกว่าทางกองสลากเนี่ย

ชัดจนไม่รู้จะชัดยังไงแล้ว

จนแบบว่าถ้าคุณมีการลบขีดแก้เนี่ย

คุณดูด้วยลูกตาคุณก็เห็น
คุณเห็นเลยว่ารอยรอยลายลายมือชื่อเนี่ย
มีการใช้ลิควิดลบไหม มีการแก้ไขหรือเปล่า
คุณสามารถตรวจด้วยตาของคุณได้เลย
ใช้โทรศัพท์มือถือส่องแล้วซูมเนี่ย
คุณจะเห็นเลยว่าลายน้ำทุกอย่างเนี่ย
สอดคล้องต้องกันหมดไม่มีพิรุธในตัวเอกสารเลย

เป็นแค่ตัวสำเนาครับคุณจอมขวัญ
แต่ในสำเนางวดรางวัลที่หนึ่งของวันที่หนึ่งเมษาปีนี้เนี่ย
มันมีรายละเอียดมากกว่านั้นคุณจอมขวัญ

ทนายรณรงค์คะคือจากที่เราเห็นตามภาพข่าวเนี่ยนะ
คนที่ขึ้นเงินของชุดที่สิบสี่รางวัลที่หนึ่งงวดนั้นเนี่ยนะคะ อยู่ลำปาง
ทีนี้ในศาลเนี่ยมีการพิสูจน์กันไหมว่าคนลำปางคนนี้
ไม่ได้รู้จักไม่ได้เป็นญาติ

กับจำเลยก็คือตัวคุณแม่ของน้องอิ๋วอะ

ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกเสียใจมาก

มันบอกว่ามันมาจากจังหวัดลำปางเนี่ย
ฝ่ายโจทก์เนี่ยมีโอกาสที่จะถอนคำร้องขอไต่สวนฉุกเฉินได้

กลับเลือกที่จะใช้วิธีการแก้ไขคำฟ้อง
โดยอ้างว่าจำไม่ได้ว่าเป็นสลากรางวัลที่หนึ่งชุดที่เท่าไหร่
พอเดินหน้าต่อไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
มันก็ไม่สามารถพิสูจน์ความเชื่อมโยงที่คุณจอมขวัญว่ามาได้เลย
ไม่มีการกล่าวถึงการเชื่อมโยงของชุดที่สิบสี่กับทาง
คุณมานิตแม้แต่น้อย ไม่มีเลย
ที่ทนายรณรงค์บอกเนี่ยนะคะคือจริงแล้วขั้นตอน
ขั้นตอนนี้เนี่ยในการพิสูจน์ว่าถ้าฝั่งโจทย์
เชื่อว่าหลังสลาก

ก็คือตัวเด็กผู้ชายเนี่ยนะคะจริงเนี่ยคือน่าจะขอพิสูจน์เลย
หรืออย่างน้อยเนี่ยเห็นว่าเป็นคนลำปางมาขึ้นเงิน
ก็ขอพิสูจน์อีกเช่นกันว่าเกี่ยวไม่เกี่ยวกับจำเลย
ก็คือคุณแม่มานิดคุณแม่ของเด็กผู้หญิงถูกไหมคะ
แต่คุณจอมขวัญครับ ตั้งแต่เบิกความมาเนี่ย

คุณซื้อโคราชนะครับ แต่หวยขายที่ลำปางนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ จะตรวจอะไรอีกครับ
ดิฉันก็หมายถึงว่าถ้าโจทย์เขาจะพิสูจน์น่ะ

อ่า พิสูจน์ได้พิสูจน์เลยจะเอาไปผ่าเอาไปอะไรก็ได้
แต่ ทีนี้ จะเอาหวยไปชำแหละก็ได้
แต่ทีนี้ดิฉันเคยถามทนายรณรงค์ไปแล้วว่า
แต่สุดท้ายแล้วนะลายเซ็น
หรือว่าที่บอกว่าเป็นคนลำปางเอามาขึ้นเงินเนี่ยมันก็ไม่สามารถเอามาใช้ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในชั้นไต่สวนในศาลเนี่ยโจทก์ก็บอกว่า ไม่เอาแล้วชุดสิบสี่คือไม่เอาคือสรุปว่าไม่ระบุชุดอ่าไม่ระบุชุด เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่พิสูจน์ป่ะคะ แต่ในคำพิพากษาในคำสั่งของศาลมี การพูดถึงการลงบันทึกประจำวันที่นครราชสีมาที่ห้วยแถลง อ่า
มานะครับ มาเป็นปึ้งนะครับ

มาหมดคนที่ขึ้นเงินรางวัลที่หนึ่งงวดนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับมา หมดเลยนะครับแล้วไง

โอ้โหผมรู้เลยเนี่ยว่าเศรษฐีเนี่ยสามสิบล้านมีขนาดไหนเนี่ย
แต่ไม่มีชื่อไหนที่เป็นชื่อเด็กผู้ชายซึ่งเป็นโจทย์คดีใช่ไหมคะ

ต่อให้ไม่ใช้ชุดที่สิบสี่มาดู
แต่ชุดอื่นของรางวัลที่หนึ่งงวดนั้น
ก็ไม่มีชื่อเด็กผู้ชายอยู่ดีถูกไหมฮะ
ไม่มีใครที่มาขึ้นเงินที่มาจากจังหวัดบุรีรัมย์หรือจังหวัดนครราชสีมาเลย
เหรอไม่มีคนจังหวัดนั้นด้วยซ้ำเหรอฮะ

จะแจ้งความคดีอะไรกับใครยังไงบ้างคะ
คุณมานิตเนี่ยเขาจะดำเนินคดีในเรื่องของ
ฟ้องเท็จเบิกความเท็จกับตัวลูกเขยแล้วก็แม่ของ ลูกเขย อืม อื
และก็พรุ่งนี้จะไปที่หนองหงไปแจ้งเรื่องแจ้งความเท็จ อ่า

ซึ่งเอางี้นะคือพอมันเป็นข่าวเนี่ย
คาดว่าทางฝั่งโจทย์เดิมเนี่ยนะคะคงจะทราบอยู่แล้วล่ะ

ผ่านทางทนายปียนัทน่ะทนายทีมทนายรณรงค์อะ
หรือว่าติดต่อเข้ามาหาตัวคุณแม่มานิด
คุณป้าที่มาด้วยกัน
ลูกพี่ลูกน้องพี่สาวคนโตของน้องอิ๋วเนี่ย
ได้มีการติดต่อผ่านมาว่าเดี๋ยวเราขอคุยกันก่อน

ต้องบอกว่าพอถามคำถามนี้กับทางคุณมานิตคุณมานิตเธอร้องไห้เลยนะ

ลูกสาวโทรมาหาไหมเอาตัวน้องอิ๋วเองน้องอิ๋วโทรหาแม่ไหม
ไม่มีเลยไม่มีเลย หรือ
หรือน้องอิ๋วตัวน้องอิ๋วเองโทรหาคนอื่นรอบตัวคุณแม่ไหม
น้องอาจจะกลัวไงไม่รู้จะทำยังไงหรือเปล่า
ไม่มีเลยครับไม่เคยเลย
แล้วช่วงเนี่ย สามสี่ วันมานี้เนี่ยนะคะที่มีข่าวนี้ขึ้นมา
คุณแม่พยายามติดต่อไปหาน้องด้วยไหม

คือจะดำเนินคดีเฉพาะกับเด็กผู้ชายและแม่ของเด็กผู้ชาย
โดยที่ไม่เกี่ยวกับตัวน้องผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่เห็นคุณแม่ก็บอกว่าก็อยากจะดัดนิสัยลูกเหมือนกัน
แต่เราบอกว่าอย่าไปทำลูกตัวเองเลย

ทนายรณรงค์แต่ว่าทางฝั่งโจทย์เนี่ย
ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงใช่ไหมคือยังไงเขาคงอุทธรณ์ต่อถูกไหมคะ
คุณจอมขวัญผมเห็นพยานหลักฐานที่มันส่งมาแล้วเนี่ย
อุทธรณ์ก็อุทธรณ์ผมไม่ว่าหรอก
ผมเห็นตัวเอกสารแล้วที่มันมีการกล่าวอ้าง

แล้วเมื่อวานเนี่ยให้สัมภาษณ์ทางไทยรัฐบอกว่ามีญาติอยู่ที่ภูเก็ต
เมื่อคืน ผมนอนไม่หลับเลยนะ นึกว่าแอบไปขึ้นเงินที่ภูเก็ต อ่า

ผมนึกว่าป้ามานิดโกหกผมหรือเปล่าเนี่ย

ทีเนี้ยผมเลยรีบไปที่ศาลนางรอง
ไปขอดูเลยว่ามันคนขึ้นเงินเนี่ยมันมีมันมีที่ภูเก็ตไหม

ก็คือที่เห็นว่าก็คือเป็นลำปางไม่ใช่ภูเก็ตใช่ไหมคะ
ถูกต้องพอเห็นปุ๊บเนี่ยเราสบายใจเลย
เฮ้ยไม่ใช่แล้วอย่างนี้

ทนายรณรงค์แต่ว่าทางฝั่งทนายของโจทย์เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าไปหาที่ต่อให้ตำรวจหรือใครไปหาเนี่ย
ก็ไม่เจอแผงขายหรอกเพราะว่าเขาซื้อจากแม่ค้าเร่
อันนี้มันมีน้ำหนักในการใช้อุทธรณ์ไหม
ก็เขาอยากทำอะไรก็เอาที่เขาสบายใจนะครับ ถ้า
ถ้าต่อให้มีการกลับมาไต่สวนใหม่ผมก็พร้อมสู้อะ
หรือจะกลับ มามายังไงผมก็พร้อมสู้อะ อา

ผมก็อยาก รู้เหมือนกันว่าแผงหวยที่ลำปางอะมันจะปั่นจักรยานมาขายที่โคราชไหม อา
คือแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะคะก็มีญาตินะ
มีญาติทางฝั่งครอบครัวน้องผู้ชายเนี่ยนะคะ
ก็เหมือนจะยืนยันนะว่าก็มีคนเห็นนะ

ลอตเตอรี่ที่ว่าเนี่ยยืนยันว่าหลานถูกจริง
โชว์ให้เพื่อนบ้านดูตั้งหลายคนอันนี้ได้ข่าวไหมฮะ
วันนี้ผมเข้าไปที่อำเภอนางรองก็มีข่าวเรื่องเกี่ยวกับแม่ยายขโมยหวยลูกเขย
แล้วก็มีข่าวเพิ่มอีกว่าลูกเขยก็อาจจะถูกหวยสองครั้งก็ได้

ก็ข่าวลือในอำเภอหนองหงส์อะนะ ผมก็เลยเอามาเล่าให้คุณจอมขวัญฟังอะ
ค่ะค่ะ นี่คุณหมายถึงว่ามันมีเรื่องแบบนี้ซึ่งตัวละครคือชุดเดียวกับคดีนี้ป่ะฮะ
ผมก็ไม่รู้ว่าคนเดียวกันไหมแต่เขาก็พูดมาอย่างเงี้ยเขาก็ลือกันมานะเลยเอามาเล่าให้ฟังว่าถูกหวยสองครั้งอะรางวัลที่หนึ่ง
เอางี้ทนายรณรงค์คือวันนี้เนี่ยนะคะไปแจ้งความมาแล้วที่สภหนึ่งนะคะเรื่องของเบิกความเท็จกับฟ้องเท็จ ก็คือแม่บัวตาลกับลูกชายของคุณแม่บัวตาลเขาใช่ไหมคะ
ที่พรุ่งนี้จะไปที่สพไหนคะ

เพื่อไปแจ้งความก็แม่กับลูกชายอีกใช่ไหม
ใช่เฉพาะลูกชายครับตัวแม่ไม่ได้มาแจ้งด้วย
ลูกชายเขาเรื่องข้อหาแจ้งความเท็จแล้วก็พรากผู้เยาว์เหรอคะ?

แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าถ้าทางนู้นเนี่ยยังยังข้องใจว่าทางนี้ขโมยหวยเนี่ยเดี๋ยวขอ เชิญมาค้นบ้านเลยนะฮะ อืม

คุณแม่เขา อยากให้น้องผู้หญิงเนี่ยกลับมาอยู่บ้านแล้วใช่ไหมคะตอนนี้หรือว่ายังไง
ยังไงแม่เขาก็อยากให้ลูกเขากลับมาครับ
แต่เอางี้นะคือเรียนเข้าใจว่าโดยวัยแล้วเนี่ยนะคะคือมันสามารถที่จะแจ้งความดำเนินคดีได้นะโดยวัย
แต่คำถามคือถ้าเด็กเขารักไข้ชอบพอกันคุณแม่เขาก็ยังจะอยากให้ลูกเขากลับมาอยู่เหรอ
ใช่ครับ เราต้อง เราเราต้องบอกอย่างหนึ่งว่าอันเนี้ยถึงแม้ว่าจะรักใคร่ชอบพอกันหรือไม่ต้องดูอายุของตัวเองด้วย นี่ขอ ถามนิด
เมื่ออายุของตัวเองเนี่ยไม่ถึงวัยที่กฎหมายกำหนดให้สามารถจะไปรักใครชอบใครได้เนี่ย
คนที่จะมีสิทธิ์ตัดสินใจว่าตัวเด็กต้องอยู่ที่ไหนอยู่บ้านใครคือผู้ปกครองของเด็กตามกฎหมาย
จะรักใครชอบใครพ่อแม่ต้องยินยอมพ่อแม่ไม่ยินยอมเขามีสิทธิ์ดำเนินคดีได้
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะทนายรณรงค์เอาเท่านี้ก่อนค่ะที่ฉันได้รายละเอียดเยอะเลยจากทนายรณรงค์
ได้ได้ค่ะยังไงขอบคุณทนายเอกนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ
ที่ศาลท่าน บอกว่าพยานหลักฐานที่ฝ่ายโจทย์คือฝ่ายบ้านเด็กผู้ชายเนี่ยนะคะ
นำมาสืบในชั้นไต่สวนเนี่ยไม่มีน้ำหนัก
แล้วยกฟ้องเนี่ยก็อย่างที่ทนายปียนัท ที่ไปทำคดีเนี่ยนะคะ
เคยเล่าให้ฟังว่าเรื่องที่ไปแจ้งความเอาไว้แล้วพูดถึงชุดที่สิบสี่
กับการมาเปลี่ยนว่าไม่ไม่ระบุเลขชุดในชั้นไต่สวนที่ศาลเนี่ย
อยู่ในสาระสำคัญจริงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะมาอธิบายอีกทีนึงว่า
มันจะสามารถทำอะไรต่อได้ไหมในเมื่อคนที่เอาสำเนาไปขึ้นรางวัลอยู่ลำปางสักครู่ค่ะ
คนกี่คนไม่สำคัญ สำคัญตรงพยานวัตถุหรือพยานเอกสาร
วัตถุอันแรกที่เราอยากจะมีแต่เขาบอกไม่มีก็คือกล้องที่ถ่าย โทรศัพท์ที่ถ่ายไม่มี
โทรศัพท์เสีย ของเพื่อนก็ยืมไม่ทันเอาลอตเตอรี่ไปให้ อ่า ไปให้ก่อน
เอาไม่ได้ตรงนี้ตัวที่สองที่ต้องมี คือลอตเตอรี่ฉบับนี้ต้องมีอยู่จริง
ก็เอามาจากกองสลากเอามาไหม
ได้สำเนามาตอนตอนไต่สวนมูลฟ้องกัน
สำเนามาเป็นใบที่เขาอ้างเลยหรือเปล่า
คือเนื่องจากถ้าสมมุติตามข่าวคือถูกสองใบสิบสองล้าน
ใบหนึ่งที่สามารถใช้ได้คือใบที่สิบสี่ชุดที่สิบสี่
เพราะมันมีการลงบันทึกประจำวันตำรวจไว้เมื่อวันที่แปดเมษายน
บอกมีหนึ่งใบเนี่ยคือชุดที่สิบสี่
แต่แต่ในคำให้การในชั้นไต่สวนที่ศาลเนี่ยแก้ไง
คือสรุปแล้ว ไม่แก้ว่าเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีเลขชุด แก้ว่าเป็นชุดที่สิบสี่
แต่ สำนักงานสลากเอามาให้หมดเลย
แล้วก็ดูอันนี้ฟังจากทนายที่ทางฝั่งจำเลยนะคะ

เพราะเวลาไปขึ้นเงินมันต้องได้บัตรประชาชนด้วยใช่ไหมคะ
ลายเซ็นแล้วก็ชื่อก็เป็นของคนอื่น
แล้วก็ดิฉันก็ถามว่าได้เห็นไหมว่ามีการแก้ไขไหม

ไม่มีชื่อ ไม่มีลายลายมือชื่อของสุดเขตเลยใช่ไหม

ที่อาจารย์ปรเมฆมาเมื่อวานและอาจารย์อธิบายว่าคือ

แล้วก็ที่ด้านหลังของสลากเนี่ยไม่ได้มีชื่อของน้องผู้ชายเนี่ย

แล้วก็อย่างวันนี้ที่ทนายรณรงค์อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้
คนที่นำมาขึ้นเงินของชุดที่สิบสี่งวดวันนั้นเนี่ยนะคะ
ก็คืออยู่ที่จังหวัดลำปาง
แล้วก็ไม่สามารถจะหาจุดเชื่อมโยงได้ว่า
เกี่ยวข้องอะไรกับฝ่ายจำเลยด้วยซ้ำไปนะคะ

พอดูในเอกสารของศาล

อย่างที่ธนายรณรงค์บอกไว้เลยนะคะ
ว่าทางฝั่งโจทย์มีแค่ตัวโจทย์คือเด็กผู้ชาย
แม่ของโจทย์ก็คือคุณแม่โบตันนะคะ
แล้วก็น้องผู้หญิงซึ่งเป็นแฟนสาวของตัวเองมาเบิกความ

อย่างที่ทนายรณรงค์บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
แล้วก็มันมีการไปแจ้งความอยู่หลายครั้ง
เราพูดเน้นคือวันที่ไปวันที่แปดเมษายน
แต่จริงแล้วมันมีการไปแจ้งความอยู่หลายครั้ง

ก็มีการยืนยันว่ามีการลงลายมือชื่อของตัวเองเอาไว้ที่สลาก
เหนือจากนี้หนึ่งในสองใบที่บอกว่าถูกสองใบใช่ไหมคะ
ในสองใบก็มีการลงบันทึกประจำวันเมื่อวันที่แปดเมษายน
หลังลอตเตอรี่ออกเจ็ดวันเนี่ยนะคะ
บอกว่าหนึ่งในสองเนี่ยอยู่ชุดที่สิบสี่นะคะ
ซึ่งสารท่านก็มองว่าตอนนั้นที่ไปลงบันทึกประจำวันแจ้งความเอาไว้กับตำรวจเนี่ย

แล้วก็เชื่อว่าโจทย์ก็ไม่มีเวลาจะมาปรุงแต่งเรื่อง
ราวคิดซับซ้อนแต่งลงแต่งเรื่องเพื่อจะไปแจ้งความ
ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยมันกลายเป็นมันมาหักกับการให้การของตัวเอง
ใน ชั้นไต่สวนมูลฟ้องที่ศาลเพราะว่าพอที่ศาลเนี่ยกลับบอกว่าไม่ระบุเลขชุด
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ มีน้ำหนักอย่างหนึ่งนะคะที่จะบอกได้ว่า
อ้าว ตกลงเรื่องนี้มีน้ำหนักหรือไม่มีน้ำหนักกันแน่
และนอกเหนือจากนี้นะคะ อย่างที่ทนายรณรงค์เล่าให้ฟังไปคือว่าทางสำนักงานสลากเนี่ยท่านก็เอามาให้ดูหมดเลย
งวดของวันที่หนึ่งเมษายนนะคะรางวัลที่หนึ่ง ทางสำนักงานสลากก็แจ้งว่าในงวดดังกล่าววันนั้นเนี่ยมีผู้นำสลากมา
ครบทุกชุดและเพื่อขึ้นเงินนะคะนำมาขึ้นรางวัลที่หนึ่งครบทุกชุดและไม่ปรากฏชื่อของโจทย์คือชื่อเด็กผู้ชายในสลากฉบับใดเลยโดยเฉพาะชุดที่สิบสี่ที่บอกว่าคนลำปางมาขึ้นเงินไปนะคะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะ ในส่วนของการสืบทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็มีน้ำหนักที่เรียกว่าน้อยไม่สามารถพิสูจน์ความผิดของจำเลยได้
คดีของโจทก์จึงไม่มีมูลพิพากษายกฟ้องอันนี้คือสิ่งที่อยู่ในคำพิพากษาของศาลในชั้นไต่สวนมูลฟ้องนะคะ ทีนี้วันนี้ไปสภ.หนึ่งพรุ่งนี้ไปอีกสภ.หนึ่งแล้วมันมีอยู่อยู่ข้อหาหนึ่งที่ทนายรณรงค์บอกเมื่อสักครู่นี้คือข้อหาพรากผู้เยาว์ คำถามก็คือว่าทางครอบครัวเนี่ยอาจจะเปลี่ยนใจได้ไหมเพราะว่า
อาจจะมีผลต่อลูกสาวตัวเองด้วยนะคะคือแจ้งความเนี่ยแจ้งความกับลูกเขยนั่นแหละนะคะแต่ว่าคือเขาก็ยังรักใคร่ชอบพออยู่ที่เดียวกันอยู่เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าจะคุยกับพี่สาวคนโตคุณแม่มานิดจำเลยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีลูกสองคนลูกคนโตอายุยี่สิบกว่าแล้วแล้วก็น้องที่เรียกกันว่าน้องอิ๋วเนี่ยนะคะอายุเพิ่งจะสิบกว่าเท่านั้นเราจะคุยกับพี่สาวของอิ๋วพี่สาวแม่เดียวกันสัก

ตัวคุณแม่เองเนี่ยตอนนี้อยากให้น้องเนี่ยกลับมาอยู่ที่บ้านกับคุณแม่หรือเปล่าคะ ก็อยากให้กลับมาอยู่อะค่ะ ถ้า ถ้าแม่แม่บอกว่าถ้าคิดว่าแม่เป็นแม่ก็กลับมาแม่ให้อภัยเสมอ แต่ถ้าคิดว่าแม่ไม่ใช่แม่ก็แล้วแต่ไม่กลับมา แม่ก็ไม่ว่าอะไร แต่ก็อยากให้กลับมาค่ะ อ่า อ่าตั้ง แก้วจ๋าตั้งแต่มีข่าวมาช่วง สามสี่ วันนี้นะคะน้องอิ๋วเนี่ยได้โทรมาหาแก้วส่งข้อความมาหรือโทร
แม่หรือใครที่บ้านบ้างไหม ไม่มีเลยค่ะ
ตามปกติน้องกลับมาที่บ้านเนี่ยอาทิตย์หนึ่งสักกี่วันคะ?
อืมหนูไม่ค่อยทราบค่ะเพราะว่าหนูอยู่ในเมืองทำงานค่ะ

คุณแม่บอกอะไรแก้วบ้างไหมคะถึงเรื่องคดีนี้เนี่ยพอมันเป็นข่าวขึ้นมา
แม่ระบายแม่เล่าอะไรให้ฟังบ้างไหม?
ก็รู้ด้วยกันอยู่แล้วค่ะก็ให้กำลังใจกันอยู่แล้ว

ทีนี้มันมีข่าวอยู่ว่า
คุณแม่มีลูกสาวอยู่ภูเก็ต

บ้านหนูไม่มีญาติภาคใต้เลยค่ะภาคเหนือก็ไม่มีค่ะ
คุณแม่มานิดเนี่ยนะมีลูกกี่คน
มีหนูแล้วก็อิ๋วค่ะสองคน

แต่ไหนแต่ไรไม่เคยได้ยินชื่อใครอีกเลยถูกไหมคะ
ไม่มีค่ะมีพี่น้องแค่นี้ค่ะ ไม่มี

เป็นญาติล่ะลูกพี่ลูกน้อง

อยู่ภูเก็ตภูเก็ตเลยเนี่ยมีไหม?

ก่อนที่ทนายรณรงค์จะพามาร้องที่กองปราบเมื่อต้นสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ
ก็บอกให้แกปงมั่งอย่าคิดมากอะไรอย่างนี้ค่ะ

เครียดเพราะว่าอยากให้น้องกลับมาบ้าน
เครียดว่ากลัวจะโดนคดีหรือเครียดเรื่องอะไรคะลูก

อิ๋วทำไมมาทำกับแม่อย่างนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ทำไมไม่พูดความจริงไปซะจะได้จบกัน
ไม่ต้องวุ่นวายขนาดนี้อืม
บ้านเราก็ลำบากต้องไปโน่นไปนี่อะไรอย่างนี้ค่ะ
อิ๋วพูดความจริงซะอะไรอย่างนี้ค่ะ
น้องสาวนะคะน้องอิ๋วเนี่ยเขา
เขาคบแล้วก็ไปอยู่บ้านของน้องผู้ชายเนี่ย

เห็นแม่ว่าปีกว่าปีนึงหรือเปล่าเนี่ยค่ะ

โดยปกตินะก่อนที่เขาจะคบกับแฟนเนี่ยนะคะ
คือก่อนหน้านี้ตอนที่เขาอยู่กับแก้วอยู่กับแม่ที่บ้านเนี่ยนะ

เขาสนิทกับแม่ไหมหรือเขาสนิทกับใครคะ

เขาชอบเที่ยวไปหาเพื่อนทุกวัน

แล้วก็แบบชอบอยู่คนเดียวเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ค่อยสูงสิงกับใครเท่าไหร่
บ้านก็อยู่กับแม่กับยายแค่นั้นนะคะสามคน เขาสนิทกับใคร

สนิทกับใครเหรอคะก็แม่ค่ะ
เขามีอะไรก็จะให้แม่ทุกอย่างช่วยให้แม่
อยากได้นู่นอยากได้นี่ก็แม่
แม่ไม่มีเงินแม่ก็ต้องไปหามาให้
รักลูกมากให้ลูกได้ทุกอย่าง
ไปยืมเขาไปอะไรเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่เขาเขาเรียกอะไรทะเลาะกับแม่บ่อยไหมคะ?
ไม่นะคะแม่หนูไม่เคยไม่เคยด่าไม่เคยว่าลูก
ก็คงไม่มีทะเลาะกันนะคะ
แล้วน้องมีอึดอัดอะไรในบ้านบ้างไหม?
เคยเคยคุยกันไหมลูกพี่น้องน่ะ
ก็ไม่น่ามีอะไรนะคะเพราะว่าคนในครอบครัว

อยากได้อะไรเขาก็พาไปซื้อโทรศัพท์
ที่ว่าโทรศัพท์พังที่ว่าเอากลับมาอยู่บ้าน
ป้าก็พาไปซื้อโทรศัพท์ใหม่
ใช่ค่ะแล้วก็หาว่าตัวเองเอาตัวเองทำงานซื้อเอง
พูดออกมาได้ยังไงก็ไม่รู้ค่ะอืมน้อง

ถามได้ค่ะถามได้ค่ะหนูตอบได้ถ้าหนูตอบได้หนูก็ตอบได้
คือน้องเนี่ยคิดว่านะ
เอาที่แก้วคิดนะคะสมมุติว่ามันเกิดมันมีคดีขึ้นมา
เรื่องพรากผู้เยาว์เนี่ยคิดว่าน้องจะกลับมาอยู่กับแม่ไหม
ก็เห็นมันบอกว่ามันไม่กลับมาแล้ว
ไม่อยากไม่กลับมาอยู่กับแม่แล้วจะอยู่กับทางนู้น
แม่ก็เสียใจอยู่ค่ะแต่ก็ทำไงได้
เราบังคับมันไม่ได้ก็แล้วแต่มันนะคะ
แต่ก็อยากให้กลับมาอยู่บ้านกับแม่แม่เขาก็อยากให้กลับมาอยู่อะค่ะ
เพราะบ้านยังไงก็ต้อนรับอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าเอางี้ค่ะ
ยังไงอย่างพี่เนี่ยคนนอกนะ
ไม่ว่าจะมีคดีอะไรกันยังไงขอให้คุยกันดี
แล้วก็คุยกันรู้เรื่องเนาะนะคะ
จะอย่างไรก็แล้วแต่นะคะยังไงขอบคุณแก้วตอนนี้นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมก็ถ้าเรื่องคดีก็คือส่วนเรื่องคดี
แต่ว่าพอมันเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในครอบครัว
แบบเวลาเราพูดข่าวมันก็ค่อนข้างจะอึดอัดลำบากใจนะคะ
ยังไงคิดว่าอยากจะให้จบให้ดีเป็นหลักสำหรับครอบครัว
ส่วนคดีก็ว่าไปตามข้อหาที่แต่ละฝ่ายจะใช้สิทธิ์ก็แล้วกัน
คุณผู้ชมติดตามข่าวอื่นได้นะคะกับคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิ